ในการหยั่งเสียงเลือกผู้แทนพักของผู้สมัคร
ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
ฮิลลารีคลินตันน่าจะได้เป็นตัวแทนพรรค

ที่ได้ประกาศถอนตัวหลังจากที่ถูกในโดนัลด์ทรัมป์

ผู้อำนวยการศูนย์การเมืองมหาวิทยาลัยเวอร์จีเนีย

ในวันนี้นะครับค่อนข้างรับรองได้ว่า
เธอจะได้เป็นตัวแทนของพักเดโมแครตอย่างแน่นอน

คือในทรัมป์เท็จครูสแล้วก็จอนคาซิก
โดยเท็ดครูสนั้นถือว่าเป็นคู่แข่งที่แท้จริงเพียงคนเดียวของทรัมป์
ในขณะที่นายเท็จครูสก็ประกาศรับการสนับสนุนของนายมาโค
ที่ประกาศถอนตัวจากการเลือกตั้งไปแล้วหลังพ่ายแพ้
ในรัฐฟลอริดาอย่างพลิกความคาดหมาย
ทั้งที่เป็นพื้นที่ของตัวเองนะครับ
โดยในครุสกล่าวยกย่องว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา
รูบิโอได้หาเสียงด้วยความเข้มแข็ง
มองโลกในแง่ดีแล้วก็สร้างสรรค์
ส่วนโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็ได้กล่าวฉลองชัยชนะที่รัฐฟลอริดานะครับ
โดยยังย้ำว่าพรรครีพับลิกันจำเป็นที่จะต้องเดินหน้าไปด้วยกัน
ส่วนทางฝั่งของเดโมแครตนายเบอร์นีแซนเดอร์
ก็ได้เริ่มเดินหน้าหาเสียงต่อในรัฐอาริโซนานะครับ
ว่าวันนี้เขาจะไม่ได้รับชัยชนะเลย
โดยนายแซนเดอร์วิจารณ์ว่าทรัมป์จะไม่มีทางได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี
เนื่องจากคนอเมริกันไม่อาจยอมรับการดูถูกคุกคาม
เม็กซิกันมุสลิมและผู้หญิงของนายทรัมป์ได้
ส่วนฮิลลารีคลินตันก็ได้กล่าวฉลองชัยชนะที่รัฐฟลอริดานะครับ
พร้อมกับกล่าวโจมตีนโยบายหาเสียงของทรัมป์นะครับ
ในเรื่องของการส่งกลับผู้ลิภัยและก็การห้ามชาวมุสลิมเข้าประเทศครับ